ตอนนี้ทางภาครัฐเขาชงมาเขาบอกว่าจะมีการมอบเงินเยียวยาให้กับผู้ที่อยู่ในพื้นที่สีแดงเข้ม๑๓จังหวัดแรกอีก๒๕๐๐บาทเร็วนี้ครับรวมทั้งเงินเยียวยารอบแรก๓๐๐๐บาทกับเงินเยียวยารอบล่าสุดอีก๒๕๐๐บาทรวมแล้ว๕๐๐๐บาทสำหรับ๑๓จังหวัดแรกพื้นที่สีแดงเข้มนะส่วนผู้ที่ถือส
จะมีการเพิ่มเงินเยียวยาให้อีกหนึ่งเดือนอีกคนละ ห้าพัน บาทรวมเงินเยียวยาของเก่าในรอบแรกก็เป็น หนึ่งหมื่น บาทนะครับแต่ผู้ที่จะได้นั้นเนี่ยจะต้องเป็นผู้ประกันตนมาตราสามสิบเก้าและมาตราสี่สิบในเขตพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มสิบสามจังหวัดแรกเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าภาครัฐเขากำหนดเวลาที่แน่ชัดแน่นอนแล้วจะโอนเมื่อไหร่จะจ่ายเมื่อไหร่เราจะอัปเดตให้คุณ
ชมได้ทราบอย่างรวดเร็วทันทีแน่นอนนะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการช่วยเหลือในช่วงที่โควิดมันยังคงมีผล กระทบอยู่นะ จริงๆอะคุณผู้ชมครับ เรื่องราวของการขับรถเนี่ยใบขับขี่มันสำคัญ พกประจำเลยค่ะขาดไม่ได้
งั้นดูหน่อยแล้วกันว่าใกล้หมดอายุหรือยังนะครับว่าทางกรมการขนส่งเนี่ยเขาก็เตรียมที่จะเปิดให้บริการในการต่อใบอนุญาตขับขี่นะครับ
ตั้งแต่สองกันยายนเป็นต้นไปนะครับก็คือต้องจองคิวออนไลน์นะแล้วก็เรื่องของสิ้นอายุบัตรเนี่ยก็อายุไม่เกินสามปีนะครับก็จะได้รับการยกเว้นในเรื่องของข้อเขียนนะครับ
ค่ะทางกรมการขนส่งทางบกก็เลยผ่อนคลายให้สำนักงานขนส่งทุกแห่งเปิดให้บริการด้านใบอนุญาตขับรถและผู้ประจำรถที่ไม่มีการอบรมในสำนักงาน
ตั้งแต่วันที่สองกันยายนคือเมื่อวานนะแต่ว่าต้องจองคิวล่วงหน้าเพื่อที่จะเข้ารับบริการจองผ่านทางไหนล่ะ
อันนี้ก็จะเป็นการระบบระเบียบในการจับจองคิวนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะที่มีประชาชนเนี่ยไปใช้บริการค่อนข้างเยอะ

ค่ะมีเปิดเพลงเสียงดังด้วยนะ

กลับมาตามต่อกันแบบชัดใน
คู่กัดสะบัดข่าว

ยังส่งข้อความไลน์มาพูดคุยกับเราได้

แล้วก็ร้องเรียนว่าเพื่อนบ้านกินเหล้า

อ้าวกลายเป็นว่าเพื่อนบ้านที่เปิดเพลงเสียงดังไม่พอใจ
ขับรถมาบุกถึงหน้าบ้านเลยครับ

ที่ชุมชนสะพานไม้ซอยอรุณอมรินห้าสิบ

ที่เป็นทาวน์โฮมห้าชั้นเพียงแค่สามสิบเมตร

คนนี้ก็คือนายพิสุทธิ์จันทรสถิตนะคะ
หรือว่าจันทรสถิตอายุสี่สิบปี

บอกว่าตัวเองอยู่บ้านหลังนี้มาตั้งแต่เกิด

ช่วงหลังคู่กรณีเปิดเพลงดังมาก
พ่อแม่ก็อยู่ด้วยไม่ได้อยู่ไม่ไหว

ครับกระทั่งว่าตัวพี่เองเขาก็ไม่ไหวเหมือนกัน

คู่กรณีเขานั่งดื่มเหล้าเปิดเพลงกัน

ขับรถวนมาหน้าบ้านหลายรอบ
ก่อนที่จะลงมาชี้หน้าด่าว่าตัวเองเป็นโรคจิตหรือเปล่า
ทำให้ตัวเขาก็รู้สึกว่าหวาดกลัวนะ
แบบนี้ต้องไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้นะครับ

แต่พอหลังจาก เจ้าหน้าที่กลับไปอะครับ
เขาก็ไล่อารวาสเที่ยวไล่ชี้คนอื่นว่า
อะไรนะว่า เป็นโรคจิตที่
เที่ยวไปแจ้งความมาจับเขาที่ว่าเขาเปิดเสียงดัง

แล้วเขาอ้างว่าเขาจะทำเขาทำงานแล้วเขาผิดตรงไหน
ที่จะมานั่งกินแล้วเปิดเสียงดังในตอนคืนนะครับ

ขี่มอเตอร์ไซค์

จนผมล้มลงไปแล้วก็บาดเจ็บ
เราเคยวัดระดับเสียงมันมันดังกี่เดซิเบล
เคยรับวัดสุดเนี่ยอยู่ช่วงเก้าสิบพี่

แต่ไอ้เก้าสิบเนี่ยคือมันไม่ใช่เวลากลางวันไงพี่

เมื่อสามปีที่แล้วเนี่ยเคยมาทำลาย
เรื่องออดประตูหน้าบ้านแล้วก็ถีบประตูอะครับ
แล้วหลังเนี่ยก็กลายเป็นพวกว่า
มาเร่งเครื่องแล้วก็วนรถแล้วก็เปิดเพลงจากรถแต่งเครื่องเสียงอะครับ
เสียงดังอัดใส่แล้วก็วนหลายรอบอะครับ
พอทีมข่าวคุยกับผู้ร้องเรียนแล้ว
ก็ไปที่บ้านของคู่กรณีเหมือนกันนะคะ

เป็นร้านทำกระจกอลูมิเนียม
แต่เนี่ยค่ะปิดไม่มีใครอยู่นะคะ
ติเราก็เลยโทรศัพท์ไปพูดคุยกับ

เจ้าตัวบอกว่าผมก็ยอมรับแหละว่าน้องชายกับเพื่อนเนี่ย
กินเหล้ากันเปิดเพลงกันจริง
แต่ตัวของคู่กรณีคือนายนรงเองไม่ได้กิน
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าไม่ได้เปิดเพลงเสียงดัง
เพราะว่าเปิดจากลำโพงบลูทูธนะคะ

เขาบอกอีกว่าเออผมก็ไม่ได้กินดึกไง
อีกอย่างหนึ่งก็คือไม่เคยสร้างความเดือดร้อน
ให้กับคู่กรณีตามที่เขากล่าวอ้างเลย
เขาบอกอีกนะครับว่าที่ขับรถวนไปนะฮะ

อะไรก็แจ้งความเขาว่าอย่างนั้นนะ
จากนี้ไปเขาบอกว่ายังไงซะก็คงจะต่างคนต่างอยู่แหละ
คือเขายังบอกอีกนะว่านายพิสุทธิ์เนี่ย

จริงก็มักมีปัญหากับคนอื่นไปทั่ว
ชอบดูถูกคนเคยฆ่าแมวโชว์ชาวบ้านมาแล้ว
อันนี้คือสิ่งที่เขาพูดนะค่ะ

เขาบอกว่าเปิดต่อไปแหละแต่ก็จะไม่ให้เปิดเสียงดังแล้วล่ะ ครับ เดี๋ยวจะเล่าเล่าเหตุผลให้ฟังนะลำโพงบลูทูธ Harman นะครับคุณพี่ ใครก็จะไปเล่นหมดลำโพงบลูทูธ Harman มันเล่นก็เล่นไปเท่าไหร่ครับคุณพี่ ครับ ครับเขาบอกว่าเปิดเปิดรถเออเปิดเสียงจากรถรถที่แต่งเครื่อง เสียง ใช่ เมื่อคืนเนี่ยเมื่อคืนเปิดเพราะว่าอะไรวะ ไอ้คนเนี้ยมันไปแจ้งตำรวจวันนี้วันละสองครั้งสามครั้งเลยครับ ครับ แล้ว
มื่อวานเนี้ยเมื่อวานเนี้ยน้องพี่อะทำไมเขาเขาเขาถึงแบบว่าขับรถไปจอดหน้าบ้านเขาแล้วก็ไป ชี้ด่า โอ้ก็เนี่ย
คนคนนี้เขาเป็นคนที่ใส่อย่างนี้ครับ วันนี้หกโมงเย็นไปแจ้งโทรแจ้งตำรวจเป็นว่าเล่น
เพราะเขาเป็นโรคจิตเขาไม่ใช่คนปกติคุณพี่
ถ้าคนดีๆอย่างคุณพี่เปิดเพลงเนี้ยสามสี่หกโมงแค่บลูทูธอะมันจะดังขนาดไหน
วันนั้นก็อย่างนี้คุณพี่ วัน นั้นน่ะที่ที่ผมชนเพราะอะไรอืม
กินกันอย่างเงี้ยตอนวันนั้นผมยังกินเหล้าอยู่ตอนนี้ผมเข้าพรรษา
กินปุ๊บ เขาเปิดไอ้นั่นอะคลื่นอะไรความถี่ต่ำอะเขาบอกอะ ครับ
เป็นเสียงแต่ก็เปิดเป็นชั่วโมงชั่วโมงคุณที่ทนใครทนได้ครับ อ้าวก็
ลองให้ฟังความทั้งสองข้างนะ
ค่ะมาที่โรงพักกันหน่อยละกันถามร้อยเวรสนบวรมงคลนะคะ
ก็ได้แนะนำให้นายพิสุทธิ์คือผู้ร้องเรียนเนี่ย
หาหลักฐานเพิ่มเติมโดยนำกล้องวงจรปิดมาติดซะ
เพื่อจะได้เก็บพฤติกรรมของคู่กรณีแล้วก็ไปร้องเรียนกับสำนักงานเขตต่อไปนะคะ

ทางตำรวจเองพอรับเรื่องร้องเรียนเรื่องเสียงแล้วเนี่ย
ก็มีการไปตักเตือนคู่กรณีเหมือนกัน
เมื่อกี้ที่ผู้ร้องเรียนบอกว่าเสียงดังเก้าสิบเดซิเบล
แล้วกลางคืนด้วยก็เลยอาจจะทำให้รู้สึกรำคาญนะ เอาถ้อยทีถ้อยอาศัย
ค่อยคุยค่อยเจรจากันดีกว่านะครับ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับเป็นเรื่องของ เป็นความความคิดทางการเมืองอะเนาะ
แต่ป๊าก็พูดถึงตลกบอกว่าตลกเล็กกับผู้หญิงกระแดะ
อันนี้ดิฉันขอพูดตามที่ป่าพูดนะ
แล้วมันกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ขึ้นมา

ค่ะ เออวันนี้ผมก็ดูเหมือนกันนะ

มีมีตัวกระแดะกระแดะผู้หญิงอีกตัวหนึ่งคอยคอยเป็น คอยคอยเป็นสื่อให้
อกูพยายามนิ่งนะกูไม่เคยไปยุ่งกับมึง
แต่มึงก็ไม่พยายามจะมายุ่งกับกูเนี่ยมันเรื่องอะไรวะ

เออไอ้มึงนี่มันเป็นยังไงวะด่าพ่อด่าแม่กูเนี่ย

พวกมึงนะกูเดี๋ยวมึงมาด่าพ่อแม่กูนะ

ไอ้อย่างคนนิสัยอย่างนี้พูดจาอย่างนี้นะ
นอกจากแม่ เท่านั้นเองที่จะกล้าพูดอย่างนี้ได้อะ

เราก็ต้องดูดเสียงแล้วนะ
ค่ะป่าก็พูดตรงไปตรงมาแบบนี้ค่ะ
แล้วก็มีการไลฟ์สดอยู่นานเลยล่ะ

แต่ว่ามันจะมีช่วงหนึ่งที่ป่าเขาพูดถึงเรื่องประเด็นนี้ขึ้นมานะคะ

แล้วก็พี่แฉ่งช่อมะดันนะคะ

ฝากขายไปขายมาพูดถึงตลกเล็กคนหนึ่ง
กับผู้หญิงที่เหมือนกันมาเป็นลูกคู่
วิพากษ์วิจารณ์เรื่องของรัฐบาล
แล้วก็ลามปามมาถึงป่าเทพและหย่องลูกหยี
ที่ออกมาพูดถึงการทำงานของรัฐบาล
พูดถึงฉันเยอะขนาดนี้แถมด่าถึงพ่อถึงแม่ด้วย
ใครจะไปทนไหวป่าก็ทนไม่ไหวก็เลยจัดหนัก
ก็เลยมาระบายแบบนี้เอางี้ละกันนะครับชาวเน็ตเขาต่างพากันสงสัยว่า
ป่าเทพเขาพูดถึงใครอะ ทางป่าเทพและพี่จุ๋มเนี่ยเขาก็ไม่ได้เฉลยนะ
แต่คนที่เขาเฉลยคือพี่แฉ่ง คนนี้พี่แฉ่งนะครับเขาบอกว่าชื่อของ นั่นไง
วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลแล้วก็มีแฟนคลับให้พูดถึงการที่ป๋าเทพแล้วก็หยองลูกหยีออกมาชื่นชมรัฐบาลคือเอาละความคิดเห็นต่างกันอะไรแบบ นี้เนาะ เอางี้แล้วกันไปลองฟังเสียงเขาหน่อยแล้วกันนะฮะ ใช่ ค่ะ
เอาปัจจุบันเขาเรียกความเป็นจริงตรงหน้า พี่ต้องอยู่ข้างประชาชนพี่โง่หรือฉลาดหนูแค่ถามแค่นี้แหละหนูเป็นเด็กกว่าแต่หนูก็เคารพนะคะแต่หนูอยากถามพี่ว่าพี่โง่หรือพี่ฉลาดพี่ด่าประชาชนไม่ได้อยู่ข้างประชาชนมันไม่ใช่ป๋าเทพเหมือนกันหนูก็นับถือนะคะก็สูงวัยนะคะป๋าป๋าก็เหมือนพ่อหนูนั่นแหละเพราะป๋าป๋าคือพ่อใช่ไหม เออ ใช่ อ่าแสดงว่าเขาล่อแม่

อือออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ
ควรซึ่งเป็นพ่อแม่ของป้าแตนนั่นแหละมีตำรวจครับจากสภกกตูมฮะคุณชิสา

นำหมายเรียกนะครับมาส่งให้เซ็นรับทราบพร้อมกับให้เดินทางไปเข้ารับทราบข้อกล่าวหาในวันที่สี่กันยายนนี้
แตนถูกแจ้งไปสองข้อเก่าหาอะไรบ้าง
คือการกระทำการใดกับศพเพื่อทำให้ผลทางคดีเปลี่ยนแปลงไป
แล้วก็เป็นตัวการร่วมกระทำผิดตั้งแต่สองคนขึ้นไปสืบเนื่องจากพนักงานอัยการจังหวัดมุกดาหาร
พิจารณาจำนวนการสอบสวนของตำรวจแล้วเห็นว่า ปรากฏพยานหลักฐานและพฤติการนะครับ
โดยมีเหตุอันควรให้เชื่อว่าป้าแตนเนี่ยได้ร่วมกระทำผิดกับลุงพล
ตกเป็นผู้ต้องหาก่อนหน้านี้ครับคุณชิสา
ซึ่งป้าแตนเองก็บอกว่าหลังจากที่มีข่าวลือว่าจะมีหมายจับเนี่ยนะ
ท้ายที่สุดแล้วเออเป็นจริงเนาะแล้วก็พร้อมจะไปพบเจ้าหน้าที่ตามเวลาที่นัดหมายด้วย
ส่วนลุงพลบอกว่าไม่มีอะไรเกินคาดนะก็คิดเอาไว้อยู่แล้วแหละว่าจะต้องมีอะไรมากกว่านี้
แต่ก็คิดไม่ถึงว่าป้าแตนเนี่ยจะโดนหางเลขไปด้วยอีกคนแต่ยังไงก็ตามผมก็ไม่เครียดแล้วค่ะ
เส้นทางมันจะเป็นมายังไงจนถึงวันนี้นะคะ พอเราเดานะคะว่าตั้งแต่ลุงมีหมายมีอะไรมานะคะ อะไรมันจะเกิดขึ้นกับเรานะคะ แต่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะ
ทุกคนก็ อืม เฮ้ยลืมตานิดนึงนะคะ ทำอะไรก็ให้ลืมตานิดนึงเราคือ
ดูมาฟังกันนะครับ วันนี้แพ็คคู่ครับ มาแบบปลาท่องโกเขาถามว่าลุงมีรู้สึกมีความเครียดไหมไม่เครียดครับ
เราโดนคดีเราต้องเครียดแต่เราไม่ได้บ้าไปตามสิ่งที่มันเกิดขึ้น
อะเนี่ยครับบรรยากาศการไลฟ์สดก็เหมือนให้สัมภาษณ์ไปในตัวนะ

สำหรับข้อหาของป้าแตนนะครับในความผิดที่เกี่ยวกับการกระทำผิดใดกับศพนั้น
ก็มีโทษจำคุกตั้งแต่หกเดือนถึงสองปีหรือปรับตั้งแต่ หนึ่งหมื่น ถึง สี่หมื่น บาทนะครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับและหากการกระทำผิดดังกล่าวเป็นการกระทำโดยทุจริตหรืออำพรางคดี
ก็ต้องระวังโทษเป็นสองเท่าของโทษที่กำหนดเอาไว้ครับ
เป็นภาษากฎหมายหน่อยนะส่วนกรณีความผิดที่เกิดขึ้นโดยการกระทำของบุคคลตั้งแต่สองคนขึ้นไป
หากผู้ที่ได้ร่วมกระทำความผิดด้วยกันนั้นเป็นตัวการ
ก็ต้องระวังโทษตามที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดนั้นด้วย
ครับ เอาว่าเรื่องนี้รอติดตามกันต่อนะคะจะมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะ
ส่วนเรื่องของอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวีทุกวันบางทีเนี่ยก็มาจากตัวเราเองที่ไม่พร้อม
อาจจะไม่พร้อมด้วยเรื่องของสุขภาพก็ได้
อย่างกรณีของคนขับรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์อยู่ดีก็มีการชักเกร็งแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
โอ้โห ภาพจากกล้องหน้ารถเนี่ยจะเห็นเลยนะ เหมือนในหนังเลย
ตอนแรกก็มาตรงดีสักพักเริ่มออกข้างออกข้างแล้วประสบอุบัติเหตุอย่างที่เห็น
ใช่ค่ะคือข้ามเกาะกลางไปเลยคุณผู้ชมแล้วเวลากลางค่ำกลางคืนด้วย
แล้วรถบรรทุกก็คันขนาดใหญ่ที่สำคัญไม่ได้มาคนเดียวนะคะมากับลูกกับเมีย
ลูกก็ยังตัวเล็กเล็กอยู่เลยเนี่ยคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบริเวณถนนสาย
บายพาสเลี่ยงเมืองชนบุรีนะคะเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกใจมาก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยไปดูที่เกิดเหตุ
พอไปถึงที่เกิดเหตุนะครับก็เข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ติดอยู่ภายในนะครับ
ก็พบคนขับชื่อนายปรีชาผู้เงินอายุสามสิบแปดปีนั่งอยู่ที่เบาะ
เบื้องต้นพบว่านายปรีชามีอาการมึนงงและจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นไม่ได้
อกจากนี้ยังพบกับนางบีซึ่งเป็นเมียของนายปีชาและเด็กหญิงวัยเจ็ดขวบ
ลูกสาวของทั้งสองคนนั่นแหละครับคุณชิสา ได้รับบาดเจ็บนะมีบาดแผลเล็กน้อย ใช่ค่ะ
กู้ภัยครับรีบนำตัวทั้งหมดเนี่ยนะฮะมาถมพยาบาลก่อนแล้วก็รีบส่งตัวไปโรงพยาบาลต่อครับ
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมทางทีมงานทางผู้สื่อข่าวก็เลยไปสอบถามนางบีเนี่ยค่ะ
ก็ทราบว่านายนายปรีชาขับรถอยู่ดีๆก็มีอาการวูบชักเกร็งตาค้างมือทั้งสองเนี่ย
จำกำกับกำพวงมาลัยแน่นเลยค่ะครับทำให้รถเนี่ยเสียการควบคุมเลย
พุ่งชนเกาะกลางถนนแล้วก็ข้ามฝั่งไปชนโกดัง
คาดว่าน่าจะมาจากโรคประจำตัวนะคะรวมถึงการพักผ่อนที่ไม่เพียงพอ
ตอนนี้ทางตำรวจเองก็เดี๋ยวรอสอบปากคำนายปรีชาอย่างละเอียดแล้วเดี๋ยวสรุปกันอีกทีหนึ่ง
โอ้ไม่ใช่แค่สภาพรถอย่างเดียวแล้วนะ นะสภาพร่างกายสภาพจิตใจต้องดีด้วยนะ
ก่อนที่จะขับรถโดยเฉพาะรถใหญ่นะ ครับ ถ้าไม่พร้อมอย่าฝืนนะคะ
เรื่องของอุบัติเหตุมีให้ได้ดูกันมีอยู่คลิปหนึ่งที่เราได้ดูกันแล้วเมื่อหลายวันก่อน
ปาดซ้ายปาดขวาหรือว่าตัดหน้ากันมา แต่พอถึงช่วงช่วงหนึ่งมีรถอยู่คันหนึ่ง อย่างนั้นแหละ
สะกิดท้ายจนทำให้รถคันหนึ่งที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยกระเด็นตกข้างทาง

วันนี้มีความคืบหน้าของเรื่องนี้แต่ไปดูคลิปเก่ากันก่อนนะครับ
คือภาพในช่วงนั้นมันค่อนข้างจะชัดเจนเลยนะครับ

คือรถมันตีคู่กันมาแบบนี้ครับ ปาดหน้าก่อน
อ่าสักพัก รถคันที่มีภาพหน้ารถเนี่ยก็คือรถเก๋งนะ
ก็พยายามที่จะแซงไปอะ ก็พยายามจะขับหนีไปแล้วล่ะ
แต่อีกคันดูเหมือนไม่ยอมก็ขับตามมาแล้วในในจังหวะนี้ครับ
ขยับมาเพื่อมาสะกิดท้ายการสะกิดท้ายในช่วงที่ถนนมันมันเปียกแบบนี้
ล้อปัดล้อหมุนได้เลยเนี่ยครับ ใช่ครับ ก็เลยตกข้างทางไปเลยเนี่ยค่ะ
เหตุการณ์นี้นะครับภายในรถรถเก๋งคันที่ตกข้างทาง
มีคนที่เขาโดยสารมาด้วยถึงสามคนนะครับ
มีคุณแม่มีลูกชายแล้วก็มีเด็กอยู่ในนั้นด้วยครับ

เมื่อช่วงบ่ายของวันที่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคุณชิสา
ในพื้นที่ตำบลนาหูกวางอำเภอทัพ สแก่จังหวัด ประจวบ คิริขันธ์ครับมันปาดหน้ากู เนี่ย
เรื่องราวก็คือว่าเมื่อวานนี้นายชัยนรงค์แซ่ลิ้มอายุสิบเก้าปี

ไปพร้อมกับแม่อายุสี่สิบและน้องชายอายุสิบเอ็ดปี
คนที่ขับรถเก่งแล้วตกข้างทาง
นั่นแหละนะคะก็มาพบกับตำรวจสพทัพสแก่มาให้ปากคำ
เล่าเหตุการณ์ระทึกให้ฟังค่ะบอกว่าตอนแรกมาถึงสี่แยกบ้านกรูด
ขับมาเลนขวาจนกระทั่งเจอฟอร์จูเนอร์สีดำเนี่ยนะ อืม
อยู่ในเลนข้างนะคะก็เลยเปิดไฟ
เปิดไฟเพื่อที่จะแซงออกไปนะคะ
แถมยังเบรกใส่อีกจนกระทั่ง
ตัวเขาเองนี่นะเบรกไม่ทันเขาขับน่ะเบรกไม่ทัน
ก็เลยชนท้ายฟอร์จูเนอร์แล้วฟอร์จูเนอร์ก็ขับหนีไป

แต่ก็ขับไล่ตามกันไปแบบนั้น

ท้ายที่สุดก็มาเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่แหละ ตามมายี่สิบกว่าโลอะจนถึงที่เกิดเหตุ เขาก็มุดออกไปทางด้านซ้ายลายทางก็มีกระดาษเอก
บะวีโก้มันอยู่เลนขวากำลังจะออกซ้ายเห็นเขาตีออกไปออกซ้ายแล้วผมก็เลยตัดสินใจออกเลนขวา ออกปลายทางแล้วผมก็เข้าขวาพอเข้า

เข้าเลนซ้ายมาได้ปุ๊บเขาก็ตบ เบียงเบียงจากเลนซ้ายครับเข้ามาจากเลนขวาเข้ามาตบที่ข้างรถ
ผมผมก็ว่าเขาน่าจะเอาจริงนั่นแหละ

เขาก็เลยปัดตบด้านท้าย

พอหมุนปุ๊บก็ฟาดกับรถเทลเลอร์แล้วก็ลงข้างทาง

ยังไม่ได้เป็นอะไรมากมายบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับ
แต่ว่าตำรวจก็เชิญคู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาให้ปากคำนะ
ก็คนขับรถฟอร์จูเนอร์สีดำ

เป็นชาวเมียนมาอายุสามสิบสามปียังไม่ได้เดินทางมา
แจ้งกับตำรวจว่ามีธุระในตัวเมืองและจะมาเข้าให้ปากคำ

อย่างไรเดี๋ยวรอดูค่ะคิดว่าเดี๋ยวมีความคืบหน้ามา
จาก มีความตั้งใจไงจากคลิปนะ ยังไงรอดูแล้วกันนะคะ
เรื่องนี้เป็นเรื่องแปลกจริงไม่จกตาว่าอย่างนั้นเถอะ
เราเนี่ยนะอยากจะให้อาหารปลาเราอาจจะมีการพายเรือไปให้อาหารสบายใช่ไหมคะ
แต่ว่านุ่มคนนี้ค่ะพายเรือขยักไปไปให้อาหารเหมือนกันแต่ไม่ใช่ปลา
ตัวอะไรดูกันเลย
มันคือตัวอะไรคุณชนะมีแลบลิ้นแผลบด้วย
โอ้โหมาเลื้อยมายาวเลยอะเรียกมายังกับหมายังกับแมว
มาดูสะกิดนิ้วเห็นไหมมือนึงเนี่ยถือเนื้อปลาชิ้นใหญ่
แล้วก็สะกิดเหมือนดีดนิ้วอะค่ะแล้วขณะเดียวกันมาแล้วค่ะ
เป้าหมายมาแล้วค่ะมาแล้วอยู่ในวงแดง
แล้วก็ดูตัวอะไร พอมาใกล้ๆถึงเห็นว่ามันคืองู เขาเรียกว่างูกึ่งน้ำอะค่ะ จังหวะนี้คุณผู้ชม หวาดเสียวนิ้วจริง นั่นดิ งู ครับ อุ้ย ปั๊บ จริง
อะไรจะแม่นยำขนาดนั้นดูเหมือนมันเชื่องเหมือนกันนะ
แต่แต่ก็ไว้ใจไม่ได้นะ ไม่ได้ไงโอ้เหตุการณ์นี้ไม่ได้อยู่เมืองไทยนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่เมืองลุยส์เบิร์กรัฐแคนซัสนะครับที่สหรัฐอเมริกานั่นแหละ
ก็คืองูกึ่งน้ำเอาง่ายเราเรียกงูน้ำได้ไหม
ได้ไหมก็น่าจะได้เพราะมันอยู่ในน้ำใช่ไหมไม่มีพิษ
น้ำอะเนอะเขาบอกว่ามีพิษร้ายแรงนะครับโดนกัดแล้วโดนฉกแบบนี้ต้องโดนฉก
ฉกถึงตายได้ค่ะต้องบอกว่าผู้ชายคนนี้เคาะดีนะไม่โดนงูฉกเข้าให้อะ
ว่าการที่เขาเอาปลาไปให้มันแล้วไปเรียกมันอย่างนี้คือเคยทำหรือเปล่าไง
น่ะสิ เออไม่แน่ คุ้นเคยกันหรือเปล่าไง ไม่ทราบ
โอ้ไปเจอกับงูน้ำเขาให้ โอ้โห งูบกก็น่ากลัวงูน้ำอีก นะ
บอกว่าพิษร้ายแรงนะ ต้องพึ่งหมอปลาไหมคะ
แบบนี้หมอปลาไม่เก่งเรื่องการจับงูหรอกแต่เก่งเรื่องของการดูซิว่าผีเข้าหรือไม่เข้า
เขาไปที่นี่เลยครับต่อเนื่องจากเมื่อวันก่อนที่คุณพ่อคนหนึ่งมาร้อง
ให้ช่วยหน่อยว่าลูกสาวถูกผีเข้า นั่นแหละสิ
วันนี้หมอปลาเลยบุกไปช่วยเลยครับ
ใจเย็นกูใกล้กูใกล้ กูใกล้ กูใกล้ มันไม่รู้ตัว
ไป ถ้าคุณไม่พูดเดี๋ยวผมให้หลวงพ่อจัดการนะ เออ คุณจะออกไหม อะ เออน่ะ ออกไปเลย ออกไป เอาดินตาดินเข้าเข้าเลย ออก ไปดิ ออกไปเลย นะออกไปออกไป ออกไป เข้าไปดิเข้าไปดิเข้าไปดิ
เล่าให้ฟังก่อนเผื่อใครไม่ได้ติดตามข่าวเมื่อวาน

คือเหตุการณ์ที่เห็นเนี่ยครอบครัวเขาถ่ายไว้ได้
น้องกุ๊กไก่อายุสิบหกปีเรียนอยู่ชั้นมสามอาการคล้ายถูกผีเข้า

แล้วสุดท้ายนำพระพุทธรูปมาวางไว้ที่ศีรษะ

บอกว่าไม่ใช่แค่เรื่องของความเชื่อนะ
จริงก็เคยพาลูกไปหาหมอเหมือนกัน
แต่ไปตรวจแล้วก็ไม่ได้ผิดอะไรตรงไหนสุขภาพแข็งแรงดี

เพราะฉะนั้นเราติดต่อให้ก็เลยตามหมอปลามาเลย
มาแล้วมาแล้ว หมอปลาก็ไปถึงที่นะครับไปถึงบ้านหลังนั้นแหละครับ
แล้วก็เดินสำรวจห้องโน้นห้องนี้จนมาเจอกับห้องพี่ชายของน้องกุ๊กไก่ ค่ะ
จู่ฮะหมอปลาครับมีอาการเลยครับ

น้ำมูกน้ำตาไหลอาเจียนโอ้ยโอ้ยผมแย่ผมแย่ผมแย่

อาการแบบนี้มานั่นหมายความว่าอะไร

ก็เลยบอกให้พี่ชายอะนะหยิบของบนหิ้งพระออกมาดู
พอหยิบออกมาแล้วเนี่ยเป็นไง มีอะไรบ้างพระเครื่องนี่คุณชิสา
พระเครื่องแบบผงมีเหรียญมีผ้ายันค่ะ
หมอปลาก็หยิบมาดูทีละองค์ทีละองค์จนมาสะดุดที่พระผงองค์หนึ่งค่ะ
ลักษณะสีดำเทาอยู่ตรงกลาง
หมอปลาบอกโอ้มีอาการทันทีผมแย่ผมแย่ใช่ไหม
บอกว่าเนี่ยต้องมีวิญญาณที่พระผงองค์นี้แน่
จุดดำที่เห็นก็น่าจะเป็นมวลสารของวิญญาณค่ะ
หมอปลาก็เลยให้พ่อน้องกุ๊กไก่นำแว่นส่องพระมาส่องดู
นั่นนั่นมีอาการแล้วเนี่ยผม แย่แล้วเนี่ยอะ มาส่อง ดู ค่ะซึ่ง พระผงองค์เนี้ยนะคะ ลูกชายเนี่ยได้มาจากงานปิดทองฝังลูกนิมิตเมื่อปีหกหนึ่งหมอ เขาได้ข้อมูลมาแบบนั้น นี่นี่ นี่นี่ แย่อีกแล้วแย่อีกแล้ว อะ แต่ก็ ส่องดูอยู่นะ เออ โอ้ อะหมอปลานะครับ ก็ให้น้องกุ๊กไก่เนี่ย

ค่ะ โอ้ญาติน้องจึงนำรูปปั้นหลวงพ่อเปิ่นมาไว้ข้างตัวน้องกุ๊กไก่ น้องกุ๊กไก่ก็ยิ่งร้องไห้เสียงดังเลยคุณชิสา ทีนี้หมอปลาก็ให้ญาตินำครกหินมาค่ะเพื่อที่จะมาทำอะไรเอามาตำ ทำลายพระผงที่มวลสารของวิญญาณผีตายโหงอยู่เขาบอกว่ามันคือดินเจ็ดป่าช้า นะคะเพราะอะไรคะเพราะว่าวิญญาณเนี่ยกลัวค่ะกลัวหลวงพ่อเปิ่น ที่ที่เอามาตั้งข้างๆน้องนี่นะ เหรอโอ้ครับ อืม
แต่ก่อนที่หมอปลาจะทำลายพระผงเนี่ยก็บอกนะบอกว่าไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่
คนที่บูชาพระเครื่องเนี่ยก็แค่ต้องการที่จะช่วยน้องนะคะ
ก็ขอให้คนที่บูชาเนี่ยเข้าใจด้วยทันทีที่หมอปลายกสากมาตำพระผงนั้น
จู่คุณคุณรู้ไหมเกิดอะไรขึ้น น้องกุ๊กไก่กรีดร้องแล้วก็หมดสติไปค่ะ เกิดอะไรขึ้นครับ
วัตถุประสงค์ของไอ้คนที่ทำกับเนื้อ ที่เอามาใส่ข้างในเนี่ยมันไม่ใช่ของมงคลเลยนะ

ไม่มีไม่มีอันนี้ คือเราก็ไม่รู้นะว่าทำไมมันถึงเกิดกับตรงนี้
เมื่อมันเกิดตรงไหนมันก็ต้องดับตรงนั้น

เราไม่ได้ทำร้ายแค่เราเอาเท่าเนี่ยไป เราต้องการเอาเท่ากระดูกอันเนี้ยไปปลดปล่อย

เนี่ยเห็นไหม ฮะ

เออเอาจากนั้นนะครับหมอปลาทำน้ำมนต์ต่อเลยครับ

ได้ดื่มเดี๋ยวรอให้ได้สติก่อน ก็ลุกขึ้นมาดื่มครับ
แล้วก็นำไปอาบอาบให้กับน้องที่หน้าบ้านนั่นแหละ
พรมน้ำมนต์ลักษณะแบบนั้นนะครับแล้วที่เหลือเอาไปปะพรมรอบบ้านเลย
ไล่สิ่งไม่ดีออกไปนี่ตอนนี้นี่ที่น้องได้สติขึ้นมา
เริ่มดื่มแล้ว เออแล้วพอน้องสางพอน้องหายแล้วนะ
พอได้สติแล้วปุ๊บเนี่ยถามน้องไงน้องรู้สึกอะไรไหม
กุ๊กไก่บอกหนูไม่รู้สึกตัวเลยค่ะว่าทำอะไรอยู่
ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหมอปลาเนี่ยทำอะไรก่อนที่จะหมดสติไป

คุณพ่อครับซึ่งมีอาชีพเช่าบูชาพระเครื่องบอกว่า
เชื่อเลยเชื่ออย่างที่หมอปลาบอกว่าจะต้องทำลายมวลสารที่เอามาผสมทำพระผง
ซึ่งหมอปลาเขาบอกว่าน่า จะมาจาก วิญญาณที่ เป็น วิญญาณผีตาย โหง ผมเชื่อมาแล้วครับเพราะผมติดตามรายการหมอปลา มาตลอดแต่
หรือ ว่าดินเจ็ด ดินเจ็ด ป่าช้า อะไรแบบนี้ มาเป็นเครื่องรางของขลังแม้ กระทั่งพระ
เพราะพ่อเองก็ส่องเห็นว่ามีลักษณะที่ใช่นะ
จากนั้น พ่อก็บอกว่าจากนี้เนี่ยต้องศึกษาพระผงให้ดี
ก่อนที่จะนำมาไว้ในบ้านอะไรที่ไม่ดีจะไม่เอาเข้ามาอีกแล้ว
ว่าแบบนี้นะครับนะคะเป็นเรื่องความเชื่อเนอะ
จริงแต่เรื่องนี้ก็เอาคลี่คลายแล้วนะหมอปลาก็มาช่วยจัดการแล้วนะ
อีกหนึ่งเรื่องนะครับก็ต้องไปดูเหมือนกันโอ้โหคนนี้บอกว่าอยู่คุ้มคลั่งครับ
ลักษณะเนี่ยอยู่ก็บอกว่าตัวเองอยากเป็นเทพ
คืออยากเป็นเทพอะไรใครก็ไม่ว่าเขาหรอกแต่เรื่องของเรื่องน่ะ
เขาบุกไปทำลายไปพังศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากดงฮะ แล้วเขาเห็นคนเยอะๆแล้วเขาก็ไม่สงบหรอก น้องใครไม่เกี่ยวข้องขอความกรุณาด้วย เป็นอย่างนี้เลยเหรอ
โอ้โหไปนั่งอยู่ท่านี้ครับ เป็นเจ้าพ่อเจ้าแม่เลยทีเดียว
แล้วสารแห่งนี้คนเขาก็เคารพบูชาไง นั่นไง
เหตุการณ์นี้นะครับตำรวจสภบ้านหมี่ครับ
เขาได้รับแจ้งจากชาวบ้านในตลาดสดเทศบาลอำเภอบ้านหมี่นะครับ
ว่ามีชายอายุประมาณสักสามสิบถึงสี่สิบปีโอ้ร่างกายกำยำคุณดูดิ
จริงค่ะ เออขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดที่หน้าศาลเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากดง
เดินเข้าไปทำลายข้าวของในศาลเลยฮะ ค่ะ
พังยับเลยโอ้โหคนแถวนั้นพยายามห้ามแล้วแต่ไม่เป็นผลก็ตัวใหญ่โตเบลอเทอร์ขนาดนั้น
แรงเยอะด้วยนะ เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบก็เจอกับผู้ก่อเหตุ
ไม่ใส่เสื้อมีกางเกงขาสั้นตัวเดียวนั่งอยู่ตรงนั้นตรงแท่นประดิษฐานเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากดง
แล้วยังใช้เท้าเนี่ยเหยียบรูปปั้นเจ้าพ่อเจ้าแม่ด้วย
พูดจาวกไปวนมาเอาง่ายพูดไม่รู้เรื่อง
แต่คนแถวนั้นบอกว่าบางทีก็พูดเป็นภาษาบาลีแบบสวดมนต์สวดท่องอะไรแบบนี้

ฟังรู้เรื่องก็ว่ากันไปนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ลักษณะอาการอย่างนี้ดูแล้ว
ไม่ปกติ เออเจ้าหน้าที่ศาลแล้วก็รวมถึงตำรวจเองก็พยายามเกลี้ยกล่อมนะ จริงครับ
แต่ว่าไม่ได้สุดท้ายเนี่ยค่ะเจ้าหน้าที่ใช้ทั้งปืนไฟฟ้าไม้งามเข้าชาร์จตัวจนเนี่ยค่ะ
สามารถจับเขาได้ แต่คุณเชื่อไหมว่าผู้ชายคนนี้กลับกระโดด ต้องเอาอย่างเงี้ย
ขึ้นมาที่แท่นประทับได้อีกเฮ้ยแรงจะเยอะอะไรขนาดนั้นโอ้โห
แล้วเขาพยายามทำร้ายตัวเองด้วยนะ
ถอดกางเกงขาสั้นจนร่างกายนี้เปลือยเปล่า
ไม่รู้ทำทำไม ตำรวจและกู้ภัยก็เลยเอาวางแผนล็อกตัวใหม่ นั่นน่ะสิ
คราวนี้แหละรอบนี้วางแผนกันดิบดีนะ
ก็สามารถที่จะใส่กุญแจมือได้ ใส่กุญแจมือได้

ผู้ชายคนนี้สะดอกกุญแจมือออกมาได้อีก เอ้ยทำไมทำได้
โอ้โหทำไมจะเอาแรงมาจากไหน เก่งเกินแล้วพ่อคุณ
อะสมมุติว่านายคนนี้ชื่อเอแล้วกัน
นายเอไม่ใช่นายเอเนี่ยเป็นคนที่รู้จักผู้ชายคนนี้
เดินทางมามาพูดคุยกับชายคุ้มคลั่งคุยกันแป๊บเดียวคุณชนะ
เออสงบค่ะเฮ้ยแล้วก็นอนให้เจ้าหน้าที่จับกลุ่มตัวโดยไม่ขัดขืน
แล้วไม่มาแต่แรก โอ้ เนี่ย โอ้โห
ทีมข่าวเราเลยไปหานะคะเดินทางไปที่ศาลเจ้าพ่อปากดง
ตั้งอยู่พื้นที่เทศบาลอำเภอบ้านหมี่ไปเจอกับนายธีรเทพบุญเดช
อะเขาเล่าแบบนี้ครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ย
หนุ่มคนนี้ได้เข้ามาทำลายข้าวของเครื่องใช้ภายในศาล
เอาจริงก็เสียหายอยู่แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบพังมากอะไรอย่างนี้
แต่ของเขาอยู่ดีของเขาไปทำลายทำไมถูกไหมล่ะ
ทีนี้นายองค์อาจจายภูมิผู้ที่เข้ามาเห็นพบเห็นเหตุการณ์เนี่ย
เขาไปแจ้งตำรวจแล้วก็บอกว่านุ่มคนนี้ มาก่อเหตุแบบนี้
คือเอาจริงนะ เคยเห็น เอาจริงคนที่มาก่อเหตุเนี่ย
ปกติเป็นคนร่าเริงนิสัยดีนะและไม่เคยเป็นแบบนี้มาก่อน
อดีตเคยเป็นทหารแต่ประสบอุบัติเหตุกระทบกระทั่ง กระเทือนทางสมอง

ก็ไปรักษาตัวอยู่พักใหญ่นะครับ
ญาติครับก็รีบมารับตัวส่งไปที่โรงพยาบาลเลยครับ

แล้วเขาเห็น
ก่อเหตุก็ขึ้นไปประทับบนที่ ของเจ้าพ่อนะครับ
ก็สักพักก็ประมาณสักสิบนาทีนะครับก็ได้ยินยอมให้ควบคุมตัวนะครับ
นำตัวส่ง โรงพยาบาลบ้านหมี่
อดีตเคยเป็นข้าราชการทหาร
เคยรับราชการทหารครับ
แต่ข้อมูลตอนนี้อยู่ระหว่างยืนยัน
ทางญาตินะครับ
ได้นำตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลอนันต์ครับ
อ่าสุดท้ายก็จับกลุ่มหนุ่มคนนี้ได้ส่วนทางเจ้าหน้าที่และคณะกรรมการของศาลเนี่ยนะ
เขาก็ร่วมกันบูรณปฏิสังขรสารใหม่เออ
รวมไปถึงนำอาหารขาวหวานเครื่องเส้นไหว้มาถวายเพื่อขอขมาลาโทษนะคะ
โอ้โหแล้วดู ขึ้นไปท่านี้ได้ยังไง
โอ้อาการหนักยังไงไปรักษาตัวให้เรียบร้อยนะคะ
คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปจะพาไปดูกันหน่อยนะครับ
อยู่คุณสามีก็เอาปากกาเมจิกไปเขียน
ไปเขียนนะฮะที่หน้าของคุณภรรยาแบบนี้
คุณใจกล้ามากลองมาเดาดูไหม
ว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบลงที่อะไร
อะงั้นมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
คุณชิสาเวลานอนเนี่ยระวังให้ดีนะ คนข้างๆคุณคุณสามีน่ะ เฮ้ยระวังให้ดีเขาอาจจะมีพฤติกรรมแบบนี้ก็ได้นะ ทำไมอะคะ ทำไมอะ
ยังไงคะไหนดูซิไหนดูซิ

และเชื่อมต่อกัน ต่อกัน ต่อกัน ต่อกัน และก็ต่อกัน
กลายมาเป็นเมียหน้าหมูนี่เอง อืมอย่างนี้นี่เอง รักยังไงเนี่ย แล้วตื่นมาทำยังไงล่ะเนี่ยมีภาพหมูอยู่เนี่ยแล้วมีอะไรสักอย่าง รักและดูออกก็หยอกล้อไง
หลังออกเมื่อไหร่ วันมะรืน วันนี้หมดเวลานะคะเราจะลากันไปด้วยศึกชิงลูกระหว่างพ่อแมวกับแม่แมวมาดูว่าใครจะชนะค่ะ ติดตามรายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐนะครับหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีค่ะ